เอาลงใต้กันอีกสักทีหนึ่งไปที่วัดในนครศรีธรรมราชค่ะ
มีรักษาการเจ้าอาวาสรูปหนึ่งไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแหละ
อยู่อยู่ความมีดฟันพระร่วมวัดกันโอ้โห
หนักเลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยวิ่งหลบหนีไป
แล้วก็ถูกรถชนจนบาดเจ็บค่ะโอ้โอ้ต่อหน้าญาติโยมเนี่ยนะ
โอ้โหญาติโยมแตกตื่นวิ่งกระเจิงยิ่งกว่าเห็นผีอะค่ะ
เพราะอยู่พระรูปนี้นั่งสวดกันอยู่ดีนะคะ
นี่เป็นสาราการประเรียนวัดพังยอม
ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราช
พระที่ก่อเหตุคือพระจรรย์วิตะโสโกอายุสี่สิบห้าปี

คว้ามีดพระฟันพระลูกวัดสองรูปที่กำลังนั่งฉันเพลอยู่
ในวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมา
ชาวบ้งชาวบ้านนี่โอ้ยตะเลิศเลยจ้า
พระที่ถูกทำร้ายคือพระสมบูรณ์สุชิยาโนวัยสามสิบเก้าปี
และพระประทีปนาโทวัยสี่สิบปี

ช่วยกันแย่งมีดพระเอาไว้ก็แย่งมาได้
แล้วพระจรรย์พอหลังก่อเหตุเสร็จก็วิ่งออกจากวัดไปเลยค่ะ
โดนรถเฉียวชนได้รับบาดเจ็บอีก

ยายามฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนด้วย ตอนนี้ถูกฝากขังอยู่ที่เรือนจำนครศรีธรรมราชแล้ว
ทีนี้ประเด็นก็คือว่า นายปรีดาชูจันทร์วัยวัจกรเนี่ย
เขาเล่าไงบอกว่าก่อนหน้านี้นายจรรย์ไกรทองคนก่อเหตุคนนี้
ไม่ได้อยู่วัดนี้ตั้งแต่แรกนะเป็นพระสังกัดวัดอื่น
พระทั้งสี่รูปที่จำพรรษาในวัดก็ไม่เคยมีเรื่องกับนายจรรย์มาก่อนด้วย
แต่รู้มาว่าเกือบยี่สิบปีก่อนนายจรัญเคยก่อคดีฆ่าพระด้วยกันที่วัดแห่งนี้แหละ
บวชใหม่อีกครั้งเหมือนจะสำนึกในรถพระธรรม
แต่ก็กลับมาก่อเหตุแบบนี้อีกค่ะ
ลูกศิษย์บอกว่าชอบเห็นนายจรรย์เดินช่วงดึก

แต่พูดจาเหมือนมีคนคุยอยู่ด้วย
บางคนเข้าใจว่าหลอนหรือเปล่า

เพราะว่าอาการแบบนี้มันเหมือนคนที่มีอาการประสาทหลอน
แล้วก็คว้ามีดมาทำร้ายคนอื่น
น่าจะเป็นผลกับเรื่องของยาหรือเปล่าไม่ทราบ

เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ถูกฝากขังไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

ยิ่งกว่าเห็นผีอีก โอ้วิ่งก็จะฉันข้าวอยู่นะ
ไม่น่าเชื่อเลยเป็นพระที่ทำร้ายกันแบบนี้นะครับ